ฝุ่นที่ปิดบังสารพันปัญหาไว้ภายใน

การปัดฝุ่นปัญหาภาคเหนือกับตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง
เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก ผมสดจากจังหวัดเชียงใหม่
เมษายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป

มาดูกันว่านโยบายของใครจะแก้ปัญหาให้ชาวเหนือได้
เริ่มใหม่ไทยแลนด์คุณเป็นผู้ตัดสิน